คุณผู้ชม งานลอยกระทงที่ท่านไปเมื่อคืนหมดสนุกเหมือนที่นี่ไหม

โจธมินเขม่นอลิลุมกระทืบชักมีดแทงอีกแล้ว

หมดสนุกเพราะมีคนตายครับ
ไม่เอาแล้วพี่ หยุดก่อนดีกว่า ยอม ยอมไม่สู้ไม่สู้เหมือนยกธงขาวไม่เอาแล้ว อ้าว ไม่เอาคือยอม ไม่สู้โดน นี่แหละครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพและเสียงพี่ผมขอพี่ผมขอ

แต่ไม่เป็นผลครับเพราะวัยรุ่นกลุ่มที่มีมากกว่าทั้งต่อยทั้งเตะและใช้อาวุธทำร้าย
มีคนนอนเจ็บกองลงไปกับพื้น
นะครับส่วนชาวบ้านก็วิ่งหนีกันกลหนแล้วต้องหนีนะ
เหตุการณ์อย่างนี้ต้องหนีนะชาวบ้านนะนะครับ
กลุ่มที่ก่อเหตุกระโดดขึ้นรถหนีไปเหมือนกัน
ต่อมาตำรวจสพภูกรรมยาวกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอคนเจ็บสามคนครับ
นายกิติพงศ์อายุสามสิบสี่ปีนายอนุพงศ์อายุสี่สิบปีและนายธวัชชัยอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้เนี่ยธวัชชัยเนี่ยนะดอมถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล

ชุดสืบสวนสพภูกรรมยาวนำหมายสารเข้าจับนายสุรวิทย์สุขยาอายุ ยี่สิบห้า ปี
กบดานอยู่ที่บ้านตะบนเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
เจอหลักฐานด้วยมีดปอกผลไม้ยาวแปดนิ้ว
มีดปอกผลไม้ยาวแปดนิ้วนะครับก็เลยคุมตัวมาสอบนี่
คุณผู้ชมฮะเขาเก็บหลักฐานอยู่ สุรวิทย์บอกว่าผมมาเที่ยวงานลอยกระทงเนี่ย
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ พอเลิกงานผมก็จะกลับบ้าน
แต่บังเอิญบังเอิญอะไรอีกอะบังเอิญเจอกลุ่มคู่อริที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ผมเมาอะเขาก็เมามีปากเสียงกันจนบานปลายตะลุมบอลกัน
และช่วงนั้นมันเป็นช่วงชุนละมุนพี่นะครับ
คือเขาเนี่ยหมายถึงสุรวิทย์เนี่ยเขาบอกเขาโดนต่อย
ต่อยแล้วพี่ทำไงโดนต่อยผมก็แทงสวนไปอะสิ
แทงสวนไปเสร็จปั๊บตอนนี้อยากจะขอโทษแล้วอะ

เขา ครับ อืม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเราเมาใช่ไหมคะคือวันนั้นเมากันเยอะไหม

น้องทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ ครับ

เขาบอกครับไม่ได้ตั้งใจป้องกันตัว
ป้องกันตัวนะแม่แต่เนี่ยครับพกมีดไป
สุรวิทย์ผู้ก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นอกจากนี้ก็จะขยายผลถึงเพื่อนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ไปดูครอบครัวของคุณธวัชชัยผู้เสียชีวิตสิ
เขาทำพิธีบำเพ็ญกุศลกันครับ
แล้วก็จะชาปนกิจสามสิบพฤศจิกายนนี้
พ่อแม่ของคุณธวัชชัยเล่าบอกว่า
ลูกชายเป็นช่างไฟนะหลังเลิกงานบอกจะไปเที่ยวงานลอยกระทง
จนมีเพื่อนลูกแจ้งว่าลูกถูกแทง
เพราะไปช่วยเพื่อนที่โดนหาเรื่อง
แต่พ่อกับแม่ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้ที่พูด
ที่พูดบอกว่าไม่ตั้งใจเอ่ยป้องกันตัวเอ่ย
จะป้องกันตัวแล้วก็พกมีดไปงานตั้งแต่แรก
นี่พ่อกับแม่ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับ